ค่ะก็เป็นช่วงที่เราซักซ้อมอยู่นะคะก่อนที่จะมีการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะคือเหตุการณ์เนี่ยก็คือว่า
คอแล้วก็เอาอาวุธแหลมๆนะคะตอนหลังทราบว่าเป็นไขควง
แต่ว่าเป็นปลายแบนๆเขาก็มีการปาดนิดนึง
ผ่านไปค่ะก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก
ท่าทีเขาคือประชาชนทั่วไปเลยค่ะเขาเดินเข้ามาแค

ทำให้ไม่ได้รับอุบัติเหตุอะไรร้ายแรงนะคะ คิดว่าจากเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นผู้หวังร้ายหรือว่ามีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนหรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยที่เราคิด ค่ะส่วนตัวเชื่อว่าคือไม่มีเรื่อง
คนที่เขาเข้ามาเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าเรากำลังออกอากาศสดนะคะ

การกองสลากท่านก็เรียกไปทำความเข้าใจท่านชี้แจงทันทีค่ะว่า

ก็ชี้แจงค่ะว่าเป็นมีอาการป่วยทางจิตจริง
ถ้าป่วยทางจิตจริงแบบนี้มีผู้ใหญ่ยืนยัน